รักษาการเจ้าอาวาสวัดสุวรรณคูหาตำบลกระสมอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาโดยพระประหลัดธนารักษ์พุทธรักขิโตพร้อมด้วยนายเอกสิทธิ์สองเมืองนายอำเภอตะกั่วทุ่งสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดพังงาและผู้นำท้องถิ่นรวมกันนำถุงปันน้ำใจของวัดสุวรรณคูหาออกเยี่ยมชาวบ้านที่ยากไร้เจ็บป่วยและผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงในพื้นที่รอบหมู่บ้านและ
ขวัญกำลังใจในการดำเนินชีวิตให้ใกล้ชิดศาสนามากขึ้น เนื่องจากสภาพร่างกายและความเจ็บป่วยทำให้บางคนไม่สามารถเดินทางไปทำบุญที่วัดได้
พระประหลัดธนารักษ์กล่าวว่าทางวัดคิดว่าบวรคือบ้านวัดโรงเรียนต้องอยู่ด้วยกัน
จึงได้นำสิ่งของเล็กๆน้อยๆด้วยการรวบรวมข้าวสารอาหารแห้งจัดใส่ถุงปันน้ำใจออกเยี่ยมเยียนชาวบ้านที่เป็นผู้ยากไร้ผู้สูงอายุผู้พิการผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงในพื้นที่ หมู่ห้ารอบบ้านแล้วก็รอบๆวัดอยู่เป็นประจำเพื่อจะได้ช่วยเป็นกำลังใจในการสู้ชีวิตต่อไป